สำหรับกรณีที่มีกลุ่มคนไทยเนี่ยเขาปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ

คือเขาก็แบบแอปเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ

เผยแพร่เมื่อวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมา

หนุ่มไทยค่ะรับหน้าที่ปลอมเป็นคนต่างชาติ
ทดสอบว่าถ้าชาวต่างชาติขึ้นรถแท็กซี่ที่ไทยแล้ว
จะโดนโกงราคาค่าโดยสารหรือเปล่า
เป็นการเริ่มนั่งเรียกแท็กซี่จากชิดลมไปวัดไตรมิตรเยาวราช
ปรากฏว่าเรียกแท็กซี่สามคัน
ไม่มีคันไหนกดมิเตอร์ค่าโดยสารเลย
ก็ตกลงกันแล้วที่สามร้อยบาทไงบนหลังคารถเขียนว่าอะไร
นอกจากนี้ไม่พอที่เจ็บไปกว่านั้นก็คือว่าสองหนุ่มเนี่ย
เขาเอาราคาที่โดนเรียกเหมามาเทียบกับราคาค่าโดยสารของ Grab
เอาให้เห็นกัน จะว่ามันสูง เกินไปไหมเคยมี ประสบการณ์ ที่ อ่ามันได้ใช้ค
แล้วท้ายคลิปก็มีบทสัมภาษณ์ความรู้สึกชาวต่างชาติ
เคยถูกแท็กซี่ไทยคิดราคาเกินเอาไว้ด้วย
เสียหายนะคะออกมาแบบนี้
กรมการขนส่งทางบกก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะ

ลงพื้นที่ติดตามผู้ขับรถแท็กซี่ที่ปรากฏในคลิปทั้งสามคน

ทั้งหมดก็ยอมรับนะคะว่าทำอย่างที่เห็นในคลิปจริง
ก็โดนเปรียบเทียบปรับไปคนละ หนึ่งพัน บาท
แล้วก็โดนพักใช้ใบอนุญาตทั้งสามคนเป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะ
รวมถึงยังให้เข้ารับการอบรมในเรื่องกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง

เพื่อติดตามพฤติกรรมต่อไปด้วย
อย่าทำร้ายอาชีพตัวเองเลยดีกว่าครับนะฮะ